นครศรีอยุธยาฮะคือ ป้าโกะคนนี้คือท่านเป็นผู้ป่วยจิตเวท
พายเรือมาจะไปวัดนะครับไปหาหลานที่บวชอยู่
เรือล่มฮะแล้วทำอีท่าไหนไม่รู้
ท่านมุดเข้าไปในต่อหม้อของสะพานนะครับ
มืดตึ๊บโอ้โหกว่าจะช่วยออกมาได้ฮะ
ข้างใต้ต่อหม้อนี่เหรอคะ มันเป็นเหมือนห้องโถงอะ
คุณวรพรห้องโถงมืดตึ๊บ ถ้าไม่เห็นนี่หาไม่เจอเลยนะเนี่ย
คือคนชื่อบอยเนี่ยตอนเด็กเคยดำน้ำเล่น
แล้วรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง คนอื่นเนี่ยพยายามมาช่วย
นี่นี่พระนะครับพระแบงค์เป็นหลาน
มาช่วยเจรจาบอกออกมาเถอะออกมาเถอะคือไอ้ตอนเข้าเข้าเพราะกลัว
เพราะว่าเรือล่มไงไอ้ตอนออกออกยังไงอะ น่ากลัว
นี่พี่บอยพี่บอยดำเข้าไปเพราะตอนเด็กเคยดำเข้าไป
ไปดันเอาป้าโกะออกมาป้าโกะเนี่ยนะครับ
ท่านเป็นผู้หญิงอายุห้าสิบห้าปี นะครับเป็นผู้ป่วยจิตเวช ค่ะ
อย่างที่ผมเล่าไปเรือล่มจะพายเรือไปวัด
พระแบงค์มาช่วยเจรจานะครับป้าโกป้าโกะทำยังไงก็หาทางออกไม่เจอ
บอยเล่าบอกตรงนี้โอ้โหพี่ผมเคยเข้าไปตอนเด็ก
มันมืดและอากาศน้อยน้ำลึกประมาณครึ่งเมตร
นี่แหละครับพาตัวป้าโกะออกมาได้จนสำเร็จ
พระแบงค์บอกเคยปรึกษาญาติญาตินะบอกจะพาป้าโก
ไปรักษาให้เป็นเรื่องเป็นราวแต่คุยกันไม่รู้เรื่อง
นะครับก็เลยบอกให้น้องสาวพาป้าโกะไปอยู่ด้วย
หลังจากนั้นนะครับป้าโกะก็หนีนะฮะจากบ้านพี่สาว
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านเขาเหมือนเดิมนะครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ย
ป้าเนี่ยต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้แล้วก็ญาติญาติรวมถึงพระแบงค์เองเนี่ย
ก็สลับกันมาดูแลฮะ นายชัยพรกลมกล่อมครับ
กำนันตะบนบางรกรรมท่านเล่าบอกว่าเพิ่งจะเคยเจอเหตุแบบนี้นะ
ถือว่าเป็นอันตรายมากกับประชาชนถ้าไม่มีใครเจอแล้ว
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น เพิ่งรู้นะว่าต่อหม้อข้างในมันมันกลวงอะ
ใช่ ฮะมันมีรูนะครับ เป็นเหมือนถ้ำนึกว่ามันตัน
ก็เรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสะพานของใครเนี่ย
อยู่ในพื้นที่ใครเทศบาลไหมหรือยังไงนะครับ
ลูกหลานดูแลให้ดีไม่ใช่ดำน้ำดำน้ำไปปั๊บ
ไปโผล่อันนี้โถงต่อหม้อเสร็จเลยนะ
อันตราย นะฮะขณะที่นายจำเนียนบุญเพ็งครับ
ท่านรองภูมิในการแขวงทางหลวงพระนครศรีอยุธยา
หลัง ทราบเรื่องไม่นิ่งนอนใจดีเยี่ยมครับนะครับ
ท่านบอกก็เคยเจอเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะนำเรื่องไปปรึกษาช่างและจะหาแนวทางป้องกันกันต่อไป
อ่าลองดูนะครับจะเอาตาข่ายมาขึงไหมหรือยังไง
ค่ะ นะฮะที่ทำให้ไม่ไม่ให้มีคนหลุดเข้าไปในตอหม้อแบบนั้น

นะคะเล่นน้ำอะไรกันเดี๋ยวมุดไปหาไม่เจอเลย